ที่บุกไปถึงธรรมเนียบรัฐบาลนะคะ
ก็ทำเอาคึกคักกันน่าดูนะคะ

บอกว่าไหนพูดมาสักบทสักตอนนึงซิในละครที่มันฮิตฮิตฮอตกันเนี่ย
เดี๋ยวไปฟังนะว่าพี่โป๊ปเดี๋ยวไปฟังคลิปในช่วงนี้เลย
การที่จะขึ้นไปห้องประชุมไม่มีใครได้ขึ้นนะผมบอกเลย
เพราะว่าท่านบอกว่าท่านนายกบอกว่าไม่เคยมีใครได้ขึ้นไป
แล้วพวกทีมงานพวกข้าราชการนะครับที่เขาเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นพนักงานที่นั่น
เขาบอกเขายังไม่ได้ขึ้นเลยเขาอยู่มา๒๐ปีเขาไม่เคยเข้าไปในห้องนี้เลย
เป็นอะไรที่แบบสนุกมากครับก็คิดว่าไปแล้วจะท่านจะแบบงานเยอะหรือเปล่า
เหนื่อยไหมอะไรอย่างนี้ครับก็ค่อนข้างเกร็ง
พอไปถึงแล้วแบบท่านก็ชวนคุยนู่นนี่นั่นให้พูดบทละครอะไรอย่างนี้
ก็ตลกครับท่านเป็นคนน่ารักมากครับมุกเลือกตั้งมุกเลือกตั้งเนี่ย
คือปั้นก็อันนี้อาจจะตอนนี้อาจจะอยู่ในคุกแล้วครับปั้นจัด
ก็พูดกันตลกกันเฉยข้างในอะไรอย่างเงี้ยแต่ท่านก็เหมือนกับว่าพูด
อยากจะเลือกตั้งเร็วเหรออะไรประมาณนั้นนะครับผม
อืมเล่าให้ฟังคือท่านนายกก็มีแซวกันนะคะที่ที่เชอรี่เล่าให้ฟังว่า
พูดมาซิบทละครตอนฮิต แล้วพี่โป๊ปก็พูดบอกว่า
เจ้าเป็นคนกำเริบวาจาพิกลพิการ
แล้วนายกก็บอกว่าหันไปพูดกับนางเอกสิมาพูดอะไรกับท่านกับฉันล่ะ
อย่างที่บอกไปว่าอยากให้เลือกตั้งเหรอ

ก็ถามว่าไหนคนไหนอยากให้เลือกตั้ง

ไม่จริงครับผมก็ไม่เคยรู้จัก

รู้สึกนิดนึงครับรู้สึกแย่นิดนึง

ละลายเลยไม่มีนะ อืมตอบดีน่ารักนะคะนี่ ไม่ได้ทำใครท้องนะพี่แจ๊คเวลาเข้าธนาคารก็ไปคุยทั่วไปแต่รูปที่คุณผู้ชมเห็นตามเพจนั่นนะคือเป็นรูปที่เขาก๊อปปี้มาจากที่อื่นแล้วก็รูปข่าวมั่วๆเอามายำ